ต้องไปดูสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมในหลายพื้นที่

ฝนตกในช่วงกลางวันติดต่อกัน สองสาม ชั่วโมง
ก็ทำให้ถนนเส้นที่จะไปหาดกรรมลา
คือถนนป่าตองหาดกรรมลาที่ต้องขึ้นเขาด้วยเนี่ย
มีทั้งเหตุน้ำท่วมมีทั้งเหตุดินสไลด์
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบภาคใต้กันด้วย

เมื่อวานนี้นะครับก็เกิดสถานการณ์
ที่น้ำทะลักเข้าท่วมถนนสายแม่สอดอุ้มผางเหมือนกัน
ในช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านม่อนหินเหล็กไฟ
แล้วก็บ้านห้วยหมีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นครับ
หลังจากเกิดฝนตกหนักเหนือเทือกเขานานกว่าสองชั่วโมง
ทำให้มีน้ำป่าพร้อมกับดินโครนปริมาณมาก
ไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ของประชาชนนะครับ
โดยระดับน้ำท่วมบางจุดสูงกว่า สี่สิบ เซนติเมตร
ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำ

พบแรงงานหญิงชาวพม่าอายุ สี่สิบแปด ปี
ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่ในการช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็เร่งติดป้ายเตือนจุดอันตรายบนถนนสายแม่สอดอุ้มผาง

ยังพบว่ามีหลายจุดนะครับที่ถูกน้ำป่ากัดซ้อ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังพบว่ายังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
โดยเฉพาะพื้นที่ภูเขาเหนืออำเภอแม่สอด
ได้มีการแจ้งเตือนชาวบ้านให้เฝ้าระมัดระวัง
แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำป่าอย่างใกล้ชิดด้วย

เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนานกว่าสองชั่วโมง

ก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมผิวการจราจร
และกันและบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลกรรมราอำเภอกระทู้
โดยเฉพาะบริเวณหน้ามัศยิตบ้านกรรมลา

มีน้ำท่วมสูงถึง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ

ถนนสายหาดป่าตองหาดกรรมลาก็ยังมีน้ำท่วมผิวจราจร
หลายจุดและเกิดดินสไลด์ทับผิวการจราจร
อีกทั้งบริเวณใกล้เคียงร้านครัวปั้นหยา
มีคอสะพานทรุดตัว ส่งผลให้ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปได้นะครับครับ
ไม่สามารถผ่านเส้นทางหาดป่าตองหาดกรรมลา
และต้องอ้อมไปใช้เส้นทางอื่นแทน
ล่าสุดสถานการณ์ได้กลับสู่สภาวะปกติตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้แล้วนะครับ
ใช่นะครับระดับน้ำก็ลดลงแล้วนะครับ
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักตกแรงเลยตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไปจนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง

ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคนใหม่นะ

พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่ด้วยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
หลังฝนตกต่อเนื่องนานกว่าสองชั่วโมง

ตั้งแต่สี่แยกถนนสายทุ่งใหญ่หลักช้าง

เป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่ายาง
นะครับนายกเล็กนะฮะชัยทิศักดิ์อำลอย
มาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร

ซึ่งก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวบ้านจำนวนมากแล้วครับ
กางร่มแบบนี้นะครับมาดูแลชาวบ้านเลย
ส่วนที่บริเวณลานอเนกประสงค์ หนึ่งร้อย ปีสมเด็จย่า

ก็ส่งผลให้แม่ค้าตลาดเย็น
ต้องลุยน้ำกันขายของกันอย่างทุลักทุเลเลย

โอ้โหฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้นะครับ

มีคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลด้วยนะคุณ

เขาแชร์คลิปนี้ตอนประมาณสัก

น่ากลัวมากแล้วก็แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลยนะ
ต้องค่ะอันนี้เนี่ยคือน้ำตกคลองลาน

แล้วเห็นไหมว่าน้ำป่ามันมาแรงมากจริงๆ
ในโพสต์ก็บอกด้วยบอกว่าพื้นที่ด้านล่าง
ต้องเตรียมที่จะรับมือน้ำป่า

ขนาดนี้ปีนี้จะเป็นยังไงถามไปถึงว่าเอออย่างทีลอซูอย่างเงี้ย
น้ำตกเนี้ยน้ำคงจะเต็มผาเลยหรือเปล่า ครับ นะฮะต้องเฝ้าระมัดระวังกันนะครับคุณผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เรื่องสภาพอากาศตรวจสอบกันอย่างใกล้ชิด